เมืองสุพรรณบุรีแห่งนี้มีของดีมากมาย
อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเดินดงเจ้าแรกต้นตำรับความอร่อย
เพราะรสชาติอาหารที่เป็นเอกลักษณ์
แค่ชิมนะคุณก็จะสัมผัสได้ถึงความลงตัวแบบหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
และตอนนี้เจ้าของร้านอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าเคยเดินทางไปถึงต่างประเทศเลย

ก็ไปมาอยู่หลายที่แต่ที่อยู่นานหน่อยคือซาอุดี้ค่ะ
ซาวดีอาราเบีย อ๋อไปทำงานที่นั่น อ่าค่ะ
ทำงานที่นั่นไปทำผมให้พระราชินีกับราชวงศ์
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดา
แล้วก็กลับมาที่เมืองไทยก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวถูกไหม

บอกว่าต้องกลับมาดูแลคนที่บ้าน
ใช่ค่ะตอนที่ไปอยู่ซาอุตอนนั้น
พอไปได้สักประมาณสักปีหนึ่งเด็กก็ป่วยติดเตียง ก็เลยต้อง

อยากรู้ที่มาที่ไปทำไมต้องชื่อเดินดงด้วย

ตัวเองค่ะตัวเองชอบไปเที่ยวป่า

อันนี้เราก็ไปเอ๊ะเราจะทำอะไรดีนะ
ทำให้ชื่อมันดูดีเข้ากับคอนเซ็ปต์ของเรา

ปิ๊งขึ้นมาได้ว่าก๋วยเตี๋ยวเดินดงค่ะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับไม่ธรรมดา

ค่ะ อย่างแรกเราไม่ใส่ผงชูรส เส้นบะหมี่ทำเองค่ะ
บะหมี่นี่เราจะวันต่อวันไม่ค้างคืนค้างคืนแล้วมันไม่อร่อย
อย่างแรกที่เราจะชิมกันก็คือก๋วยเตี๋ยวเดินดงนี่แหละ
ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยไปได้สูตรอะไรมายังไง
จากประสบการณ์ตัวเองที่ว่าไปไหนมาไหนบ่อย

มาประยุกต์ขึ้นมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเดินดง
อร่อยมากบะหมี่มันเหนียวนุ่มเด้งพอดี
ในตัวบะหมี่มันเหมือนไปคลุกซอสอะไรบางอย่าง

ซอสอีกตัวหนึ่งซึ่งเราปรุงขึ้นมาเอง

อีกอย่างคือตัวหมูเด้งอันนี้ทีเด็ดเลย
คือมันเด้งแบบพอดีพอดี ไม่มากจนเกินไป
ได้ทานแล้วนะครับบอกเลยว่าจานนี้อร่อยมาก

คือมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟที่เราแบบทำแบบเป็นคล้ายต้มยำ

แล้วน้ำจิ้มของเราในน้ำเย็นตะโฟนี่เราจะเข้มข้นมาก อ๋อ

จัดนะคะรสจัดเท่านั้น

นี่ที่กินไปเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้เติมอะไรเลยนะ ค่ะ
รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มครบเลย
และที่สำคัญคือปลาหมึกเนี่ยสดมากตัวกุ้งนี่ก็รสชาติดี
แล้วตัวเส้นผมบอกเลยว่าเส้นนี้อร่อยนะ

ถามเรื่องของก๋วยเตี๋ยวชามนี้หน่อย

ไก่บุงเอาไก่เนี่ยยัดในมะระแล้วก็ไปบุงค่ะ

มีส่วนคล้ายค่ะ แต่โบราณเขาจะเรียกไก่บูอ๋อ
คือเสิร์ฟมาร้อนกลิ่นมันออกเลยมันหอม
มันหอมตัวมะละแล้วก็หอมตัวของการตุ๋นมา

เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ

อยากให้ลองเปิดใช้กับชามนี้ดู

แล้วก็ชามนี้เวลาทานสดไปพร้อมกับน้ำซุปนะ
มันจะได้ความรู้สึกแบบหวานนวล
แต่มันเป็นความหวานที่มันกลมกล่อมฮะคุณผู้ชมฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเดินดงนี้ความอร่อย
ต้องบอกต่อกันไปนะครับ

ครับ ทานครั้งแรกหยุดไม่อยู่เลยครับ
พอผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วรสชาติดีมากเลยค่ะ
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย
พอมากินพอมาลองกินก็ติดใจค่ะ
ชิมหมดทุกเมนูแล้วอร่อยจริง

ถ้าเกิดสมมุติเดินทางมาจากกรุงเทพมาที่ร้านของเรา

มาจากกรุงเทพนะคะทางถนนเนินแก้ว
อยู่ถนนเส้นเดียวกับหอคอย

หอคอยบรรหารแจ่มใสด้านศาลตายาย
ครับสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเจ๊เดินดงฮะ
คุณท่านผู้กองมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการยืนยันความอร่อยนะครับในช่วงตลอดกินของเรา

ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณไทยรัฐทีวีมากๆเลยค่ะ
อร่อยจริง เด็ดมาก เด็ด มากค่ะ
ได้มาชิมเมนูที่มีหนึ่งเดียวในโลกแล้ว
รู้สึกได้ถึงรสชาติที่จัดจ้าน
ที่สำคัญอร่อยสุดไปเลยครับ
สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมของอร่อยที่ไหน
ติดตามกันได้ในช่วงตลอดกิน